ที่แรกเดี๋ยวจะพากันไปที่จังหวัดเลย

ใช่แล้วครับนี่คือภาพความสวยงามในช่วงเวลาหกโมงเช้าที่ยอดภูบ่อบิด

เห็นเป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาทั่วตัวเมืองเลยเลยนะ
นี่แหละครับนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปไปชมพระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้น
ท่ามกลางทะเลหมอกที่ขาวโพลนแบบนี้
เป็นทัศนียภาพที่หาชมได้ยากในเมืองใหญ่แบบนี้นะครับ
ยิ่งในฤดูฝนเช่นนี้นะครับ
เขาบอกว่ายิ่งฝนตกลงมาพืชพันธุยิ่งเขียวชะอุ่มสวยงาม

ใช่แล้วอีกที่หนึ่งไหมอ่าอีกที่หนึ่งจากเลยนะครับ
ตรังคุณผู้ชมที่ศูนย์ขยายพันธุ์พัฒนาพืชที่สองนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเขามีดอกว่านเพชรหึงหรือดอกว่านหางช้าง
ถือว่าเป็นกล้วยไม้ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็ขึ้นบัญชีใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้วด้วยนะครับ

ก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเดือนสิงหาคมนี้เลยนะคะ
ยอดสวยงามทั้งสองที่แล้วก็ไปเที่ยวกันนะจ๊ะ